เรื่องของคดีไฮโซเชอรี่อันนี้ก็ต้องตามต่อเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้ว่าตำรวจจะจับกลุ่มตัวไนโก้คนก่อเหตุมาได้แล้ว
ไโก้กับน้องชายตัวไนโก้โดนข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนารวมถึงลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ส่วนน้องชายของไนโก้โดนข้อหา
ช่วยผู้ต้องหาในการหลบหนีเพราะว่าหนีกันไปกัมพูชา

แต่มันมีประเด็นตรงคำให้การของไนโก้นี่แหละคุณภาคภูมิ
ที่ทำให้ทางครอบครัวของคุณเชอรี่

คุณผู้ชมก็ติดใจส่งข้อความมาเยอะมากเมื่อวานทางไลน์

คือไนโก้เขาก็อ้างแบบนี้นะคะ
เขาอ้างว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณเชอรี่หึงไนโก้
กลัวว่าไนโก้จะเอารถไปให้แฟนเก่าใช้
แล้วก็ต่อว่าไนโก้ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ถึงขั้นด่าบุพการี
แล้วไฮโซเชอรี่ก็ไปคว้าไม้เบสบอลมาแล้ว

ไนโก้แย่งไม้เบสบอลเอามาได้
โมโหก็เลยตีคุณเชอรี่ไป
จนคุณเชอรี่สลบแล้วก็เสียชีวิต

ไฮโซเชอรี่เนี่ยซื้อก่อนหน้านี้ไปเดินตลาดนัดกัน

ไฮโซเชอรี่ก็บอกว่าซื้อเก็บเอาไว้ดีกว่า
เพื่อป้องกันตัวเก็บเอาไว้หลังรถ

ลงมาที่รถเปิดหลังรถ

บันดาลโทษะโมโหเพราะไฮโซเชอรี่

เบสบอลก็ไม่ได้เตรียมมามันอยู่ในรถอยู่แล้ว

แต่ว่าทางครอบครัวของคุณเชอรี่
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาไม่เชื่อค่ะ

แล้วก็จะโมโหร้ายหรือว่าไปด่าไนโก้ได้

ระหว่างคุณเชอรี่กับไนโก้เขาคบหาเป็นแฟนกันใช่ไหม

เป็นคนโมโหร้ายแล้วก็ทำร้ายคุณเชอรี่ซะด้วยซ้ำ

คือถ้าย้อนกลับไปในวันที่ไนโก้
รับสารภาพที่สนโชคชัย
เรื่องของพฤติการในการก่อเหตุ

ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะ

ยังไงบ้างนะคะนายอัศยาชัยพาผู้ต้องหาค่ะ ไม้เบสบอลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ต้องต้องบอกก่อนนะงาน

เป็นคนบอกให้ซื้อติดรถไว้เวลาเราขับ
ต่างจังหวัดเนี่ยคือ เอ่อเกิดแบบเหตุฉุกเฉินอะไรนะฮะแค่นั้นเองพอซื้อติดซื้อที่ตลาดไอ้หัวมุมนะฮะ ตรงเนี้ย ไม้เป็นของเขาครับ ก็คือไม้เป็นของเขา แล้วเขาติดรถแล้วทำไมเราถึงเอาขึ้นไปข้างบนห้องทำไมครับ เอ่ออย่างนี้นะ
เขาใช้รถค่อนข้างหลายคันอยู่พอสมควรนะครับพอใช้รถหลายคันเนี่ยเราก็สลับสลับก็
มันจะมีไม้ก๊อฟด้วยนะครับมีมีก๊อฟซึ่งเขาก็อยากให้เรา คือไปเล่นด้วยกันแหละ
ตัวนี้เราก็ขนขนขึ้นไปณวันที่เกิดเหตุ

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เจอศพคุณเชอรี่ก็คือมีไม้เบสบอล
เปื้อนเลือดอยู่ข้างศพแล้วก็ถูกตีด้วยไม้เบสบอลนี่แหละ
ไนโก้บอกว่าขนไม้เบสบอลขึ้นไปจากรถเนี่ยผมขนขึ้นไป
แล้วพอเกิดเหตุทะเลาะกันคุณเชอรี่ก็เลยเอาไม้เบสบอลมาตีผมก่อน
ประมาณอย่างนั้น อ้างว่าแบบนั้นนะคะ
เราก็เลยไปย้อนดูให้ค่ะคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิด
ว่าไนโก้ถือถุงก๊อฟถือไม้เบสบอลอะไรขึ้นไปบนห้องไหม

เป็นกล้องวงจรปิดชุดภาพที่ทีมข่าวของเรามีก็เป็นภาพเดียวกัน
กับที่ทางครอบครัวของไฮโซเชอรี่ได้ดูแล้วก็ตรวจสอบนะคะ
ก็ภาพในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าไนโก้กับไฮโซเชอรี่ทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
เขาก็เดินเข้าห้องกันตามปกติ ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือเข้าไป
ก๊อฟก็ไม่มีอะค่ะตอนเดินขึ้นลิฟต์ก็ไม่มี
ตอนเดินไปที่รถก็ไม่มีตอนอยู่ในลิฟต์ตอนทั้งสองคนเข้าไปในห้องก็ไม่มี
เนี่ยเราไปดูย้อนมาให้แต่เราให้คุณผู้ชมดูภาพเนี่ย
นี่ตอนที่เข้าห้อง ไม่มีถุงกอล์ฟนี่ไม่เห็นมีไม้เบสบอลเลยเนี่ย อืม
เดี๋ยวลองดูชัดกันหน่อยอีกทีก็แล้วกันนะก็เหมือนกับ มันถือของธรรมดา
แต่มันไม่ใช่ถุงกอล์ฟกับไม้เบสบอลแน่นอน ถ้าถุงกอล์ฟมันต้องใหญ่นะมันต้องเห็นชัดนะ
คุณเชอรี่ก็ไม่ได้ถืออะไรเลย ใช่ เนี่ยเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เพื่อความชัดเจนนะคะคุณนัทพงศ์นักข่าวของเราก็ไปที่ไซต์งานนะคะ
ที่ชุมชนริมคลองบางบัวไปคุยกับน้องชายของไฮโซเชอรี่อีกรอบหนึ่ง
คุณพิพัฒน์ตั้งวิบูลพาณิชย์นะคะเพื่อไปถามว่าจริงแล้วไม้เบสบอลเนี่ยมันมาจากไหน
เพราะว่าจากคำให้การของไนโก้เหมือนกับอ้างว่าไม้เบสบอลคือคุณเชอรี่เป็นคนสั่งให้ซื้อ
เอาไว้ป้องกันตัวเก็บเอาไว้ในรถอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะทางน้องชายของไฮโซเชอรี่ผู้เสียชีวิตเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วถ้าถามถึงเรื่องของถุงก๊อฟเนี่ยมันเป็นไปได้
เพราะว่าคุณเชอรี่เขาชอบตีก๊อฟเนี่ยค่ะแต่วันเกิดเหตุท้ายรถคันที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีถุงก๊อฟไม่มีไม้เบสบอลค่ะ น้องชายคุณเชอรี่ยืนยันแบบนี้ค่ะ
มั่นใจว่าสิ่งที่ไนโก้พูดไปสิ่งที่ไนโก้รับสารภาพกับตำรวจสนโชคชัย
เพราะไนโก้มีเวลาคิดไงเป็นเดือนอาจจะมีเวลาคิดว่าพูดแบบไหน
ถึงจะถูกดำเนินคดีในสถานเบาได้บ้างเนี่ยครับส่วนประเด็นการใช้ไม้กอล์ฟ
หรือไม้เบสบอลเป็นอาวุธป้องกันตัวเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
คุณเชอรี่ถ้าเกิดจะเอาไปด้วยเนี่ยน้องชายบอกว่ามันไม่ใช่หรอก
ที่บ้านมีรถตั้งหลายคันคุณเชอรี่ก็เปลี่ยนรถตลอด
ก็ไม่เห็นว่าพอเปลี่ยนรถปุ๊บหยิบไม้เบสบอลจากคันนี้ไปใส่คันนู้นอะไรแบบนี้

คือน้องชายที่บอกเนี่ยก็บอกว่าไอ้ชุดกอล์ฟถุงกอล์ฟเนี่ย
อันนี้แน่นอนเพราะว่าพี่สาวตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟค่ะ
แต่ไม้เบสบอลเนี่ย คือใครจะไปรู้นอกจากไนโก้กับคุณเชอรี่ใช่ไหม
เพราะไนโก้บอกคุณเชอรี่ซื้อมาไว้เพื่อป้องกันตัว

คุณเชอรี่เขาไม่อยู่แล้วเขาบอกไม่ได้ว่าเขาซื้อหรือเขาไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไม้เบสบอลที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
น่าจะอยู่ในห้องตั้งแต่แรก เนี่ยค่ะแต่ก็ไม่สามารถสรุปได้อืม
เพราะว่าห้องนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่กันยังไง
เพราะว่าเป็นห้องที่มีแค่ไฮโซเชอรี่กับไนโก้ผู้ต้องหา
สองคนเท่านั้นที่รู้ว่าภายในห้องมันมีอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าเขาคบหากันแล้วเขาก็ไปอยู่กันสองคนเนี่ย

ครอบครัวเพิ่งมารู้ตอนพบศพคุณเชอรี่นี่แหละ

คืออย่างที่ คนร้ายกล่าวอ้างว่าเดินทางไกล
ก็เลยซื้อไว้ป้องกันตัวให้เอาไว้บนรถนะครับ
แล้วแกก็เห็นผมให้สัมภาษณ์ว่า
พอมีรถหลายคันก็เลยเอาขึ้นมาเก็บบนบ้าน
การที่ว่ามีรถหลายคันสลับกันทำไมถึงไม่เอาไว้

พูดโกหกอ้างกล่าวอ้างมากกว่า
เนี่ยค่ะก็เลยคาดว่าสิ่งที่ไนโก้รับสารภาพ

เนี่ยค่ะน่าจะเป็นลักษณะของการอ้างเรื่องของการบันดาลโทษะนะคะ
จริงแล้วเนี่ยไนโก้เหมือนกับอาจจะหนีไปไปตั้งสติ

แล้วก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจในลักษณะที่ว่าเหมือนคิดแล้ว
ว่าแบบจะให้ข้อมูลแบบไหน
ที่จะไม่ต้องรับโทษแบบหนักมากนักอะไรแบบนี้ค่ะ
สาเหตุที่ไนโก้พูดไปแบบนี้เนี่ย
ทางครอบครัวของไฮโซเชอรี่บอกว่าอาจจะเหมือนกับประวิงเวลา
เพื่อให้พนักงานสอบสวนสนโชคชัยสรุปสำนวนส่งฟ้องศาล

เหลือแค่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะข้อหานี้มันเบากว่าฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าเนี่ยรู้มาว่าไนโก้เคยเรียนจบกฎหมายมาด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่าไนโก้พอจะมีความรู้เรื่องกฎหมายหรือเปล่า
ก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้รับสารภาพแบบนี้กับตำรวจเนี่ยค่ะ
มันก็จะคล้ายกับลักษณะคดีของเสียอ้วน
ก็พยายามที่จะทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นการบันดาลโทษะ

นี่ทางครอบครัวเขายังติดใจเรื่องของเงินด้วยนะฮะ
เงินที่หายไปของคุณเชอรี่
ทางสนโชคชัยบอกว่าก็เดี๋ยวจะตามให้เดี๋ยวจะเค้นไนโก้ให้
ว่าตกลงเอาเงินของเขาไปเท่าไหร่อะไรยังไงเอาไปไหน